ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะฮะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ายิงกันตายถึงสองศพนะฮะเป็นอาเนี่ยมีปัญหากับหลานเขย
ค่ะนะเรื่องของหนี้สินที่ติดกันอยู่อืม
วงกันไปทวงกันมาเนี่ยฝ่ายของอาเนี่ยยิงหลานเขยตายค่ะนะ
หลานสาวตัวเองเนี่ยนะพยายามจะเข้ามาห้ามเพราะเห็นว่าสามีเนี่ย
มีเรื่องมีราวแล้วโอ้โหถึงขั้นจะยิงกันเนี่ยอืม
โดนไปด้วยฮะ ใช่ค่ะแล้วอุ้มลูกมาด้วยลูกสาวขวบกว่า
แล้วก็มีลูกชายอีกคนอายุสิบเอ็ดเดินตามมาอยู่ เนี่ยครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้พ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิตหมดแล้ว โอ้โห ใช่
คือญาติพี่น้องยังไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
ถึงขั้นยิงกันตายแบบเนี้ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ช่วงค่ำนะฮะในพื้นที่สพโพธารามที่จังหวัดรัชบุรีนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทีมแพทย์รวมทั้งตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ปากซอยหันศาริมถนนสายเลียบชายคลองครัวต้นตาล
ตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี่ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุชื่อนายมนต์สงบนาเครืออายุห้าสิบสองปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมนะฮะ นายมนต์สงบเนี่ยมีร่องรอยกระสุนปืน
เข้าที่ไทยทอยทะลุลำคอหนึ่งนัด กระสุนอีกนัดหนึ่งเฉียวหน้าอกนะฮะ
อันนี้เป็นแผลนะครับหนึ่งนัดที่ต้นขาซ้ายมีกระสุนนะครับ
ที่ทะลุไปด้านหลังเลยนะฮะถูกยิงเข้าไปสองนัด อืม
แล้วตาตุ่ม ที่เท้าซ้ายอีกหนึ่งนัด นี่คือหลักฐานพวกเนี้ย ค่ะ
ตำรวจต้องเก็บรวบรวมเอาไว้เพราะว่าถ้าผู้ต้องหาจะบอกว่า
บันดาลโทษะตั้งใจไม่ตั้งใจมันดูได้จากร่องรอยกระสุน
ถูกต้อง แล้วก็ยังมีมีดพกตกอยู่ข้างข้าง
นายมนต์สงบผู้ตายอยู่หนึ่งเล่มนะครับ
แล้วก็มีพวกปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมออะไรพวกนี้นะฮะ
สร้อยคอมือสแตนเลสอะไรพวกนี้รองเท้าก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ที่เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมไว้ ห่างจากจุดพบศพ
นายมนต์สงบไปประมาณห้าสิบเมตรมีรอยกองเลือดอยู่สองกองนะฮะ
นี่คือรอยเลือดของนางสาวนงลักษณ์แก้วใส่เงินอายุสามสิบเอ็ดปี
ภรรยาของนายมนต์สงบ นางสาวนงลักษณ์เนี่ย
ก็ถูกยิงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
วิ่งไปนะฮะพยายามอุ้มลูกมาด้วยแล้วก็พยายามวิ่งหนี
แต่ว่าไปล้มฟุบอยู่แถวตรงที่มีกองเลือด
แล้วญาติญาติกับเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลโพธาราม
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตค่ะกลายเป็นเสียชีวิตสองศพนะครับ
สำหรับนางสาวนงลักษณ์นะฮะภรรยาของนายมนต์สงบ
มีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเดียวกันนะครับ
ขนาดเก้ามมเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่ต้นแขนซ้ายอีกสองนัด ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายเชษ หรือว่านายวรพลนามสกุลจำปาโชธวรกุล
อายุสี่สิบเก้าปี ในเชษเนี่ย เป็นอาอาแท้เลยนะ
ของนางสาวนงลักษณ์นะส่วนนายมนต์สงบ
ก็มีศักดิ์เป็นหลานเขยของในเชศมือปืนนี่นะครับ
เท่ากับว่านายเชษยิงหลานสาวกับหลานเขยเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุขับรถยนต์หลบหนีไปนะครับตำรวจก็พยายามไล่สกัดจับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ตามไม่พบตัว สุดท้ายเข้ามามอบตัวแล้ว
แต่เขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เอาพยานแวดล้อมก่อนนะครับ มีแม่ของนางสาวนงลักษณ์นะฮะ
ให้การว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับแม่ของนางสาวนงลักษ
ชื่อนางแก้วกัญญากันโพลงามอายุห้าสิบเก้าปี บอกว่าลูกสาวกับลูกเขยที่ถูกยิงเสียชีวิต
เปิดร้านขายของชำอยู่ห่างจุดเกิดเหตุสี่สิบเมตร
เมื่อวานเนี้ยช่วงกลางวันเนี่ยก่อนเกิดเหตุในเชษมือปืนนะ
ในเชศนี่เป็นน้องสามีของนางแก้วกัญญาค่ะนะฮะ
เมื่อวานนี้ช่วงกลางวันในเชศ ทะเลาะกับลูกเขยเรื่องติดหนี้สินกันอยู่
ตอนกลางวันเนี่ยยังแค่ด่าทอไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
พอมาตอนค่ำในเชศกลับมาอีกรอบนึงมาทะเลาะกับลูกเขยอีก
เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่ติดกันอยู่แล้วยิงลูกเขยจนเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยพอเห็นว่าสามีกำลังทะเลาะกับนายเชษ
ตอนนั้นกำลังอุ้มลูกอยู่มีลูกวัยขวบเศษอยู่คนหนึ่ง
อีกคนนึงเขาโตกว่านั้นนะเขาก็อุ้มลูกออกไปดูนะ
เพื่อจะช่วยสามีปรากฏว่าถูกยิงจนล้มลงแถวนั้น

จากการสอบสวนพยานแวดล้อมเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ

ช่วงค่ำมาทวงเงินนายมนต์สงบ
หลังจากรอบบ่ายทวงกันไปรอบนึงแล้ว
แล้วก็มีการท้าทายด่าทอกัน
นายมนต์สงบเนี่ยได้เดินออกจากบ้านมาที่ริมถนนจุดที่นายเชษจอดรถอยู่
ซึ่งนายมนต์สงบได้ถือมีดติดมือไปด้วย
นางสาวนงลักษณ์ภรรยาของนายมนต์สงบเห็นว่าสามีเดินออกไปหานายเชษ
ก็คงกลัวว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้น
ช่วงนั้นกำลังอุ้มลูกสาววัยขวบเศษอยู่
ก็เลยอุ้มลูกเดินตามสามีไปพยายามจะไปห้าม
แล้วก็มีลูกชายอีกคนนึงอายุสิบเอ็ดขวบเดินตามแม่ไปห่าง
แต่นายมนต์สงบกับนายเชษตอนนั้นเคลียร์กันไม่ได้นะครับ
มีปากเสียงกันหนักขึ้นแล้วนายเชษชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่นายมนต์สงบหกนัด
จนล้มลงเสียชีวิตคาที่
นางสาวนงลักษณ์ตอนนั้นที่กำลังเดินเข้ามาห้ามก็โดนยิงเข้าไปด้วยสามนัด
ทั้งที่ยังอุ้มลูกสาวอยู่นะฮะ
ลูกสาววัยขวบเศษโชคดีเด็กไม่โดนกระสุนด้วยนะครับ
นางสาวนงลักษณ์พอถูกยิง ก็วิ่งหนีนะฮะทั้งทั้งที่อุ้มลูกอยู่ด้วย
สุดท้ายไปล้มฟุบอยู่ที่ถนนห่างจากศพสามีประมาณห้าสิบเมตร
มีคนพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ทันเสียชีวิตเป็นศพที่สอง
ส่วนตัวในเชษมือปืนขึ้นรถยนต์แล้วก็หลบหนีไป
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นจุดที่นายมนต์สงบถูกยิงเสียชีวิต แล้วก็ยังมีกองเลือดอยู่ที่พื้นเลยนะฮะ
ตรงนี้ครับ เราได้คุยกับ นางแก้วกัญญาแม่ของนางสาวนงลักษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะฮะเพราะว่าต้องสูญเสียลูกสาว
ไปแล้วก็ลูกเขยด้วยนะ แม่บอกกับไทยรัฐทีวีนะครับ บอกว่าไม่คิดว่าลูกสาวจะต้องมาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของ
อาแท้ เป็นญาติกันแท้นะครับ ในเชษเนี่ย
เห็นลูกสาวมาของแม่เนี่ยมาตั้งแต่เล็กนะไม่น่ามาทำร้ายหลานแบบนี้เลย
คือสามีของนางแก้วกัญญาเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่ชายของในเชศด้วยนะฮะ
เป็นพี่ชายคนละพ่อนะคือไม่ถึงขั้นเป็นอาหลานสายเลือดโดยตรง
แต่ก็เกี่ยวข้องเป็นญาติอะนะเป็นญาติแท้เอาอาหลานนี่แหละ
แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงกลางวันตอนนั้นแม่ก็อยู่ที่บ้านนะ
เชษมือปืนมาที่หน้าร้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
ทวงเงินนายมนต์สงบลูกเขยหกพันบาท ช่วงกลางวัน
ก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหลังจากมาทวงแล้วก็ยังไม่ได้
ลูกเขยก็ยังมาเล่าให้แม่ฟังว่าในเชศเข้ามาทวงเงินหกพันบาท
พอตอนค่ำแม่กำลังทำกับข้าวในครัว
ได้ยินเสียงทะเลาะกันของลูกเขยกับในเชษอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้มีการด่าทอกันด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันหลายนัด แม่รีบวิ่งออกมาจากครัว นะฮะ
พอออกมาก็ได้ยินเสียงลูกสาวตะโกนร้องว่าถูกยิง ค่ะ
ตอนนั้นลูกสาวอีกคนนึงก็วิ่งออกมาดูด้วยก่อนจะเห็นว่านางสาวนงรักนะฮะ
ตอนนั้นกำลังอุ้มหลานสาววัยหนึ่งขวบกับเจ็ดวันอยู่มีเลือดท่วมตัวเพราะถูกยิงไปแล้ว
อืม แล้วก็เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากญาติญาติ อ่า ญาติญาติก็แจ้งเจ้าหน้าที่เรียกรถพยาบาลนะครับ
สุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะ ขณะที่นายเชษคนก่อเหตุ ได้ขึ้นรถยนต์แล้วก็หลบหนีไป
อุ้มลูกมาเนี่ยแบกลูกอยู่ตรงนี้มือหนึ่งลูกซึ่งได้เพิ่งขวบ
เพิ่งจะขวบเดียวแม่แม่ทำไมเป็นอะไรแม่ช่วยหนูด้วย
หนูถูกยิงพาหนูไปโรงพยาบาลดีไอ้เชษมันยิงหนูแล้วก็ถามเป็นอะไร
มันทำไมยิงไม่มันยิงหนูมันยิงหนูเราก็ไปรับหลานมารับหลานมา
ลูกสาวก็ล้มลงไปเลยล้มลงไปแล้วก็ ตะโกนเรียกลูกสาวคนเล็กอะ
ให้เอากุญแจรถพี่มันถอยรถมาแล้วก็เพื่อนมันขับ ไปส่งที่โรงพยาบาล
ทำไมไม่บอกเขาไปว่าเนี่ยแม่ไปขายที่มาจากอีสานอืมขายมาเรื่องจริง
แล้วเขามาทวงตังค์เท่าไหร่อะคะ แค่หกพันกว่าบาทถามลูกเขยว่าเท่าไหร่
คน ออกหาทำงานได้ค้าขายได้อะ ก็ค่อยใช้เขาไป
ลูกเขยลูกสาวอะ แล้วทำไมแค่นี้มันต้องยิง
แต่อันนี้มันเป็นผู้หญิง ผู้หญิงแล้วมันลูกอ่อนด้วย

ก็ปล่อยมันไปสิมันจะได้อยู่เลี้ยงลูกมัน
ไม่ใช่มาทำให้เด็กเนี่ยดูสิ

แล้วเนี่ยสองวันแล้วตั้งแต่แม่เขาตายเมื่อคืน
จนป่านี้เขายังไม่กินนมสักหยด
มีความสำนึกเป็นคนไหม มึงทำแบบนี้มึงมีความสำนึกเป็นคนไหม
นี่ฮะคำถามของแม่ของผู้ตาย
ต้องสูญเสียทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกเขย
หลานสองคนอายุสิบเอ็ดขวบกับหนึ่งขวบเจ็ดวัน

ยายบอกว่านี่หลานตัวเล็กเนี่ยหนึ่งขวบเจ็ดวันเนี่ย
ตั้งแต่แม่ถูกยิงตายเมื่อคืนจนตอนนี้

นี่ฮะเงินหกพันบาทนะแม่บอก
ถ้าเกิดมันเรื่องแค่นี้ทำไมถึงขั้นต้องทำกันแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้ไงคำถามของแม่
ถูกต้องแล้วถ้ายิงสามีไปแล้วมีเรื่องมีราวติดหนี้กันหกพันบาทเนี่ย
จะมากจะน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เมื่อยิงสามีเขาตายต่อหน้าต่อตาไปแล้ว

ใช่เมียเขาอุ้มลูกมา

ส่วนชาวบ้านนะครับก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้ววันนี้ก็มาดูเรื่องการลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าที่ผ่านมา
ก็ไม่เคยเห็นนายมนต์สงบผู้ตายกับนายเชษมือยิงเนี่ยทะเลาะกันมาก่อนนะ

ปกตินายมนต์สงบเขาจะเป็นคนเสียงดังชอบดื่มเหล้า
แต่ก็ไม่เคยหาเรื่องใคร ก็จะนั่งอยู่แต่หน้าร้านขายของชำเท่านั้น
ก็จะคอยดูแลลูกคงลูกค้าเวลามาที่ร้านก็เปิดร้านกับเมีย
ขณะที่นายเชษมือปืน ปกติแล้วเป็นคนพูดจาดีกับเพื่อนบ้านไม่ดื่มเหล้า

ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายคนโวยวายใส่กัน
จากนั้นไม่นานมีเสียงดังเป็นเสียงปืนนะฮะดังขึ้นต่อเนื่องเจ็ดแปดนัด
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้อง แล้วก็วิ่งออกมาดูกันก็เห็นเหตุการณ์อย่างที่เราเล่าให้ฟัง ค่ะ ตั้งใจยิงแบบปานีตอะ
ออกกันมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนมาห้ามหรืออะไรไหม ไม่มีนะครับ ส่วนแฟนเขาอะ เขาไปล้มอยู่ข้างในก็ญาติ บ้าน
คนก่อเหตุไปทำแผนครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าในเชศเนี่ยมอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในเชศอ้างว่า
โอ้โหตอนยิงไปไม่คิดว่าหลานสาวของตัวเองจะเสียชีวิต
เขาบอกว่าที่มามอบตัวก็เพราะรู้ว่าหลานสาวเขาเสียชีวิต

เขาอ้างว่าก่อนหน้านี้มีปัญหากับหลานเขยมานานค่ะ

เคยทะเลาะกันทั้งเรื่องที่จอดรถ
ทั้งเรื่องการขับรถเข้าซอยบ้านซึ่งเป็นซอยแคบ
ทะเลาะกันผิดใจกันเรื่องส่วนตัวมานานมาก
แล้วเขาก็อ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวหลานเขยพยายามเอามีดไปแทงเขาก่อน

เขาก็เลยป้องกันตัวอันนี้คือบ้านที่เกิดเหตุนะคะ

แต่หลานสาวเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอันนี้คือบ้านที่เขาบอกว่ามีปัญหากัน

เรื่องของการเข้าบ้านที่ซอยแคบอะไรแบบนี้

ชาวบ้านแถวนั้นมากันเต็มเลย

ตะโกนด่าทอในเชศอะครับ

บอกแล้วให้ห้ามใจอย่าทำอย่าทำอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจต้องมาช่วยห้ามไม่ให้เกิดเหตุชุลมุนนะคะ
มึงเห็นพี่ไหมมึงเห็นหัวอกพี่ไหมเชษ
ฮะ มันคุ้มไหมแทนมันคุ้มไหม
คุ้มไหมชีวิตมึง

ชาวบ้านถามเลยมันคุ้มไหมเนี่ยกับชีวิตเนี่ย

หลังจากก่อเหตุยิงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
จอดไว้ฝั่งตรงข้ามปากซอย

หนีไปที่บ้านของภรรยานั่นแหละที่จังหวัดกาญจนบุรี

ก็เลยตัดสินใจมอบตัวเมื่อช่วงเช้านะคะ

นางลีไปยืนดูน้องชายทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตำรวจก็พาตัวในเชศกลับไปที่สพโพธาราม

ตัวพี่สาวของในเชศขี่รถจักรยานยนต์ตามไปนะ

หิ้วข้าวหิวน้ำตามไปด้วยเป็นห่วงน้องกลัวน้องจะไม่ได้กินข้าว

คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปคุยกับนางลีนะคะ
พี่สาวของในเชษผู้ก่อเหตุนะคะ ก็ร้องไห้ แล้วบอกว่าเครียดมากตั้งแต่น้องเข้ามอบตัวยังไม่ได้เจอน้องเลยเป็นห่วงน้องกลัวน้องไม่ได้กินข้าวในมือเนี่ยยังหิ้วถุงข้าวถุงอะไรอยู่เลยนะคะ
ก็บอกว่าน้องชายตกใจมากเครียดมากพอรู้ว่ากระสุนที่ยิงไปเนี่ย โดนหลานสาวจนเสียชีวิต
ตัวพี่สาวของในเชศบอกว่าจริงแล้วในเชศเป็นคนดีค่ะคอยช่วยเหลือพี่น้องทุกคนแต่มีปัญหากับหลานเขยคนนี้บ่อยมากจริง
ทั้งเรื่องยืมเงินกันทั้งเรื่องส่วนตัว มีปากเสียงแขวะกันไปแขวะกันมาโดยเฉพาะหลานเขยชอบกินเหล้า เวลาเมาทีไรก็ทะเลาะกันเป็นประจำตัวในเชษฐ์อดทนมานาน ครับ
เชื่อว่าที่ในเชษทำเป็นการป้องกันตัวจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงหลานสาวแต่มันเป็นช่วงชุลมุนกระสุนก็เลยไปโดนหลานสาวจนหลานสาวเสียชีวิตไปด้วย
หลังเกิดเหตุยังไม่ได้คุยกับญาติคนอื่นๆนะคะอยากบอกในเชษว่าไม่ต้องห่วง พี่อยู่ข้างน้องนี่พี่สาวบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้ก็เสียใจทำอะไรไม่ถูกคนก่อเหตุก็เป็นน้องชายคนเสียชีวิตก็เป็นหลานสาว
กลัวน้องไม่ได้กินข้าวเป็นห่วงเขาเป็นน้องที่ช่วยเหลือพี่น้องทุกคนมาตลอด เขาเป็นคนดี
อยากบอกพี่เป็นห่วง พี่รักน้อง เป็นห่วงตลอด ยังไงก็อยู่ข้างน้องตลอดอารักอาก็เป็นห่วงอาก็คิดถึง ดีมั่งชั่วมั่ง

ก็พี่รักน้องเป็นห่วงน้องอยู่ข้างน้องตลอดก็ไม่มีปัญหาหรอกฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าการแก้ต่างทางคดีเนี่ยก็ต้องให้ผู้ต้องหาไปแก้ต่างในชั้นต่างเอา
อย่างตรงนี้บอกว่าตอนไปทำแผนบอกว่าเนี่ยเขาแทงผมก่อนอย่างนี้เขาจะแทงผม

ใช่ค่ะซึ่งการทำแผนมันก็จะชัดแหละว่าเป็นการป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
ร่องรอยกระสุนที่ร่างของผู้เสียชีวิตก็จะเป็นหลักฐานที่ชัดแหละว่าเป็นแค่การป้องกันตัว

ภรรยาที่เป็นหลานแท้ตัวเองโดนไปสามนัด

อันนี้ป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็ต้องให้ตำรวจเขาไปขยายผลต่อว่ารักษณะของพฤติกรรมต่างเนี่ยเป็นยังไง
ทีนี้ค่ะภรรยาของในเชศอะค่ะ

ที่บอกว่าขับรถพาหนีไปอยู่ที่บ้านด้วยนะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยมานะคะ

เชษบอกว่าในเชศมีปัญหาขัดแย้งกับหลานเขยมานานมากแล้ว

แล้วก็เป็นลักษณะของการใช้พูดจากวนกันท้าทายกันอะไรแบบนี้
ที่ผ่านมาไม่เคยลงไม้ลงมือกันนะคะ
เพราะว่าในเชศเป็นคนที่พยายามจะเลี่ยงเป็นฝ่ายเลี่ยงอยู่ตลอด
หลานเขยเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบกินเหล้าแล้วก็เมาบ่อยมาก
ช่วงหลังเริ่มหนักขึ้น
เวลาขับรถเข้าออกบ้านเนี่ยทางมันแคบอะนะ
ก็เริ่มมีการมองหน้ากันต่อว่ากัน
หาว่าขับรถเร็วฝุ่นเข้าบ้านบ้างอะไรบ้าง
ตัวภรรยาของในเชศบอกว่าก็ไม่รู้ว่า
อิจฉาจะเกลียดเรื่องอะไรกันขนาดไหน
แต่ทำไมถึงพยายามพูดจาให้ร้ายแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่กันตลอด
รับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ฝ่ายเราใจร้อนแต่มันคือการใจร้อนทั้งคู่
ภรรยาของในเชศผู้ก่อเหตุเขามองแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวหลานเขยไปหยิบมีด
แล้วถามว่ามันอยู่ไหมมันอยู่ไหม

แล้วมันก็มีช่วงชุลมุนเอามีดแทงใส่
ตัวในเชศก็เลยยิงสวนกลับไปเพื่อป้องกันตัว
ความผิดอะไรพวกนี้เข้ามาหรือเปล่าคือเขาจะอิจฉาหรืออะไรหรือไม่รู้นะ
แต่ก็คือคนของเรามันก็อารมณ์ร้อนนะพี่
มันมีเหตุการณ์ที่เขาแบบเถียงกันอะไรกัน
เขาก็คงปี๊ดสุดแล้วอะค่ะคือไม่หยุดไม่จบอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือล้าลานขั้นเอามีดไปแบบเห็นพี่ชายมาเล่าให้ฟังที่หลังนะคะ
ว่าเอามีดแบบไปไปถามไปตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
จะเข้าไปหาเรื่องอะค่ะคืออยู่ไหมเออมันไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ไม่คุ้มกันกับการก่อเหตุแบบนี้
เพราะว่าเสียชีวิตไปถึงสองศพตัวเองก็ถูกดำเนินคดีแบบโทษหนักเลยอะนะครับ
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
พี่ชายแท้ของนางสาวนงลักษณ์ผู้ตายอะค่ะ
ก็บอกว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะความนับถือในเช่ตัวคนก่อเหตุที่มีศักดิ์เป็นอามมันไม่หลงเหลืออีกต่อไปแล้ว อืม
ที่ผ่านมาครอบครัวของน้องสาวเองไม่เคยไปมีปัญหาอะไรกับตัวในเชศมาก่อนเลย
รู้แค่ว่าสามีของน้องสาวติดเงินในเชษ แต่ถ้าจะมาคุยกันมาทวงเงินกันมันถึงขั้นต้องทำให้ถึงตายแบบนี้เลยเหรอ
น้องสาวอุ้มลูกอยู่อะก็ยังไม่เว้น ญาติอีกคนนะคะก็ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในเช่ต้องยิงนางสาวนงลักษณ์อะ มันไม่ใช่แค่การป้องกันตัวมันตั้งใจหรือเปล่า
โชคดีนะหลานไม่โดนไปด้วยอะเขาอุ้มหลานวัยขวบกว่าอยู่อะค่ะ ครับ
ยังโตนิดเดียวอยู่เนี่ยนิดเดียวดีถ้าแม่เขาบิดแต่มันยิงเขาแขนไม่
สองหมื่นเลยหกพันเขาก็ได้ ได้ ทีนี้น้องน้องเขยคนผู้ชายก็บอกว่า ทำไม
ลดอะไรเลย คือ ผมอยาก ให้ให้ช่วยกันแบบเป็นเป็นสื่อแบบ คือ อยากเอาเรื่องให้มันถึงที่สุดไปเลย
ญาติก็ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งคู่ก็คือนายมนต์สงบและนางสาวนงรักไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุนะคะ

เครือญาติเองบอกว่าไม่มีใครรับได้เลยจริงค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นเครือญาติกันทั้งนั้นนะคะมายิงกันตายแบบนี้
ญาติก็เคลื่อนศพ ทั้งคู่ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดีบอนอำเภอโพธาราม
พี่ชายของนายมนต์สงบวันนี้ก็ไปรับศพน้องด้วยตัวเองนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุยังคุยกับน้องอยู่เลยโทรศัพท์คุยกัน
บอกว่าจะเข้าไปเอาข้าวเอากับข้าวเพราะน้องกำลังช่วยทำครัวกับแม่ยาย
ตอนนั้นน้องชายก็เล่าให้ฟังว่าในเชศมาทวงเงิน
ก็ยังบอกน้องชายเลยว่าก็ไปหาเงินคืนเข้าไป
จะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็วางสายไปอะค่ะ
สักพักหนึ่งคนโทรศัพท์มาบอก ว่านางสาวนงรัก ถูกนายเชษยิง ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่คิดเลยว่าน้องชายเขาก็จะถูกยิงด้วย
พอรู้ว่าโอ้โหเสียชีวิตกันทั้งคู่แบบนี้เขาตกใจมากนะคะ
น้องชายเขาเป็นทหารเรือมามีภรรยามีลูก
ลาออกจากราชการมาอยู่กับภรรยาที่นี่
สิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไร
เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเข้าใจผิด
ว่าน้องชายเขาเอาเงินจากแม่ยายที่ขายที่ดินมาเนี่ย
เอาไปไปต่อเติมบ้านแล้วก็ไม่เอาเงินมาคืน
ซึ่งจริงแล้วน้องชายไม่ได้เอาเงินในส่วนนี้ไปค่ะ
ยังติดหนี้เขาอีกหกพันกว่าบาท
แล้วทีนี้น้องชายเนี่ยได้เงินจากแม่ยาย
ขายที่ที่ที่ทางอีสาน มาแสนนึงเอาเงินทำห้อง
นำห้องแล้วทีนี้คนยิงเนี่ยคิดว่า
เอาเงินหกพันกว่าบาทที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยไปทำห้อง

น้องชายบอกเดี๋ยวใช้ทยอยใช้เพราะคนที่เอาไปมันก็ยังทยอยคืน
คือน้องชายไม่ได้เอาไปโดยภารการไปใช้คนเดียว
ตอนบ่ายคนยิงเนี่ยออกมาแล้วรอบนึงมาทะเลาะกันรอบนึง
แล้วก็ได้กลับเข้าไปในบ้านแล้วก็โทรเข้าไปโทรไปหาพี่พี่สาวเขาคนโต
คนยิงอะนะ ไปหาพี่สาวคนโตว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่องกับไอ้คนนี้แล้ว

พี่สาวก็บอกว่าอ้าวแล้วไม่คิดถึงลูกมึงเหรอ
ลูกมึงก็ยังเล็กอยู่สองคนแล้วลูกมันก็ยังเล็กอยู่แล้วจะทำไง
ความโกรธแค้นมันมีกันแล้วทุกคน

คือแล้วแต่เวรกรรมให้บอกว่าน้องชายผมถือมีด
น้องชายผมทำครัวอยู่โต๊ะหินอ่อน
มีดกับปืนเนี่ยพูดง่ายถ้ายังไม่ขึ้นลำเนี่ย สู้มีดไม่ได้หรอก
แล้วร่องรอยคือเหมือนกับน้องกำปืนด้วย
เพราะมันมีรอยเขม่าที่ปึงที่มือแล้วก็รอยถากเหมือนกับลูกกระสุนนะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาในเชศฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
ส่วนภรรยาของในเชศนะคะที่เรารายงานไปว่า
หลังยิงเขาเสร็จเนี่ย เป็นคนขับรถ อืม
พาในเชศหนีแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของภรรยาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดด้วยนะคะ
ว่าจะมีการแจ้งข้อหาในลักษณะของการพาผู้ต้องหาหลบหนีหรือเปล่า

ที่สำคัญก็คือเด็กสองคนตอนนี้ กำพร้าพ่อกับแม่ไปแล้ว